คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปที่วงการเพลงลูกทุ่งกันบ้าง
เพลงลูกทุ่งเนี่ยยุคหลังนี่ฮอตฮิตกันมากเลย
คนในวงการบันเทิงนักร้องลูกทุ่งเองเนี่ย
บางคนก็ถึงขั้นว่าไม่ต่อสัญญากับค่ายเดิมแล้ว
หลังจากที่อยู่กันมาสิบหกปีเต็ม
ซึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมา
เป็นอีกหนึ่งคนที่โบกมือบ๊ายบายเรียบร้อยนะคะ
สำหรับนักร้องลูกทุ่งสุดแซ่บตั๊กกะแตนชนระดา
เธอตัดสินใจไม่ต่อสัญญาแล้วค่ะ

เขาบอกว่าก็คือมีปัญหาคาราคาซัง
ทั้งทำเพลงเองหรือว่าเธอเนี่ยแต่งตัวเป๊ะโป๊เป๊ะเกินเหตุ
ล่าสุดสดร้อนบันเทิงไทยรัฐก็คว้าแขนพี่ตั๊กกะแตนมาเปิดใจที่แรกเลย
แถมพี่ตั๊กกะแตนเขาฝากเชิญไปงานเปิดอัลบั้มชุดใหม่

หญ่นี่ต้องแรงโบกใหญ่
อังคารหน้านี้นะคะเรียกได้ว่าหมดสัญญาเก่าปุ๊บเปิดดิวใหม่ปั๊บ
แซ่บนัวยั่วจ้า
ญากับแกรมมี่แล้วกี่กี่เดือนกี่วัน

ก็ น่าจะน่าจะเรียกได้น่าจะเรียกได้ค่ะ
มันเป็นช่วงอยู่ในระหว่างการพูดคุย
ทีมงานคนดูแลก็เหมือนเดิมทีมงานผลิตเพลงอะไรอย่างนี้

ห้ามแต่งตัวเซ็กทรงเซ็กซี่นี่เกี่ยวไหมคะ?

เปิดตัวอัลบั้มชุดใหม่ล่าสุดของตั๊กแตนนะคะ

๑๑แล้ว

ไม่ได้ประกาศใดๆเลยนะ โสดค่ะจีบได้ค่ะแต่อย่าลืมนะคะอัลบั้มใหม่โบกใหญ่ เออต้องไม่
อย่างนี้ด้วย ไม่ใช่โบกใหญ่ๆโบกใหญ่ๆ แล้วก็แว่วมาด้วยคุณผู้ชมค่ะว่าจะมีอีกหนึ่งศิลปินในสังกัดเดียวกัน
ที่น่าจะอยู่มาเป็นสิบปีแล้วที่ไม่ต่อสัญญา
บอกใบ้อีกนิดนึงได้ไหมอักษรย่อมีไหม?
เพราะว่าอักษรย่อเนี่ยพอผ่าน
เดี๋ยวรอติดตามกันดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับแกรมมี่โกรนะคะ

เป็นข่าวใหญ่เหมือนกันข่าวใหญ่ๆเหมือนกัน รอติดตามดูกันต่อไปนะคะ ใหญ่ๆเลยเรื่องนี้
มาจากข่าวใหญ่ไปแล้วนะคะ มาที่ ค่ะ